ข้ามปีสายทำไปแล้วไปดูข้ามปีสายเที่ยวกันบ้างนะคะ
ทั้งในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ทั่วประเทศด้วย
พาคุณผู้ชมไปดูที่กรุงเทพมหานครก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ
ยิ่งใหญ่อลังการนะจุดพลุกันสวยงามมากนะคะ
พอเข้าถึงเวลานับถอยหลังสู่ปีใหม่เนี่ย
เขาก็จุดพลุไฟกันแบบนี้นะคะ

เขาบอกว่ามีการจัดแสดงแสงสีเสียงแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยค่ะ
นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็มาร่วมงานกันอย่างคึกคัก
ในงานก็มีศิลปินดารานักร้องร่วมขึ้นเวทีแสดงคอนเสิร์ตกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ

โอ้โหริมน้ำใช่ไหม
คือตอนนี้นะกลายเป็นแลนด์มาร์คอีกจุดหนึ่ง
ก็แหมสมชื่อเขาไหมล่ะไอคอนสยาม
คอนสยามริมแม่น้ำเจ้าพระยาครับคึกคักไม่แพ้กัน
แนวคิดแม่น้ำแห่งความรุ่งเรือง
มีไฮไลท์อยู่ที่การแสดงพลุรักสิ่งแวดล้อม

โอ้เขาใช้นวัตกรรมที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ทำจากข้าวเหนียวไทยอะฮะ

มีเรือจุดพลุทั้งหมดห้าจุดโอบรอบโค้งน้ำ
ระยะทางกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรนะครับ
ถือว่าเป็นการแสดงพลุที่เป็นระยะทางที่ยาวที่สุด
เท่าที่เคยมีการแสดงพลุบนแม่น้ำเจ้าพระยาของไทยมา
สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทั้งชาวต่างชาติชาวไทยไปร่วมงานคึกคัก
เมื่อคืนเองพี่ก็ไปเขาดาวน์อยู่บนยอดตึก

แล้วคือแบบท้องฟ้าแบบโอ้โหสวยงามคือเป็นภูที่ยาวแล้วก็ใหญ่โตทีเดียวสวยจริง
แล้วเสียงแบบตุ้มตั้มตุ้มตั้มกันแต่แบบบนท้องฟ้านี่แบบคือจุดหลายที่ไง

เอาล่ะคุณผู้ชมปิดท้ายบรรยากาศเขาดาวน์ที่กรุงเทพมหานครที่ลานคนเมืองกันหน่อยค่ะ
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็นำพี่น้องประชาชนร่วมร้องเพลงพรปีใหม่ในช่วงเที่ยงคืน

เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะ